สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ ข่าว ใส่ไข่ ใหม่ ข่าว ใส่ ไข่สด และให้เยอะ อืม กลับมา เจอกันเอาแองจี้ไปไหน

นางอยู่ไหนแล้วเนี่ย นั่นไงเห็นไหม น่ากลัวเหลือเกิน น่ากลัวมาก
ทำเพื่ออะไรเนี่ย ฮาโลวีน ฮาโลวีนไงวันนี้ นิดนึงไม่เห็น

วีนอยู่แล้ว ไม่ได้เลยคุณแม่วันนี้นิดนึงวันนี้เขาเป็นเทศกาลของคนทั่วโลกนะคะ

ผีนี่ไงคุณแม่ ผีไม่มัว คุณรู้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ผีไม่มัว

เพราะคุณมันชอบล่อซื้อแล้วเขากรีดปากคุณ
เขากรีดปากคุณแล้วฉีกหนังถลกปากคุณ

หนุ่มเดี๋ยวจะตบปาก เมื่อวานนะแม่มณีนะ

เขาบอกคุณไม่มีอะไรบอกเขามีอะไรกับผู้ชายคนนู้นคนนี้

แล้วทำไมเธอรู้ได้ยังไงว่าเขาต้องไม่มีกับใครคนนู้นคนนี้
เธอรู้ได้ไงเธอไปรู้เขาได้ไง

โอ้ตายคุณพระ หนูก็อ่านตามเพจเอา
เวลาจะนำเสนอข่าวก็อ่านตามเพจตามเพจเอา

แล้วคุณแม่ก็ไปเอาผู้จัดการเขามาคุยในรายการอีก
ถ้าเกิดเป็นผ้าคุณแม่คงผ้าชิ้นนะคง ปี้ป่นไปแล้วคุณแม่น่ากลัว ตกลงเป็นใครคุณแม่ตรงนี้เขาโยงไป ฉันไม่เคยเจอ ตลกตลก
นักแสดงนอนหนูบ้างอะไรนอกอบ้างเยอะแยะมากมายตอนเนี้ย เขาขุดแล้วคุณแม่ หนูเตรียมข่าวคุณแม่อ่านเลยข่าวเนี้ยเล อะไรนอนหนูนอกอวะ ไม่เคยพูด ใครคุณ
เขาขุดไปแล้วข้อมูลเขาบอกว่าหลังจากคุณมดดำให้คำใบ้คือหนึ่ง
งั้นต่อไปนี้คุณก็จะไม่พูดกับผมแล้วใช่ไหมคุณจะเห่าใช่ไหมต่อไปนี้
โอ๊ยเนี่ยเนี่ยมาทำรายการนี้รับเงิน โอ๊ยตายแล้วเด็กมันจะถอน เพราะว่าตอนนี้เพราะตอนนี้เขาบอกว่าแท็กไม่ใช่แล้ว
ที่บอกแท็กว่าฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับคุณมดดำเนี่ย
อีแท็กด่าเคยปากใครดูแลสุขภาพอีแท็กตบปากให้
ตอนนี้เขาไปถึงนกแล้วคุณแม่

เธอเขาบอกมีข่าวว่าแม่มณีโดนจับได้ตั้งแต่รอแถลงข่าวนี้จริงป่ะ

ไอ้เอ็มตั้มตั้มคือใครเอ็มคือใคร

ล่าสุดนะฮะกรณีของ
คุณวันนี้จีระเจริญยิ่งเศรษฐีนี

เนื่องจากถูกฆาตกรรมแล้วก็เอาศพนั้น
หมกไว้ในตู้เย็นเอาปูนทับเอาไว้
ไม่มีคนไปเจอในประมาณสองสัปดาห์

ปรากฏว่าไปพบว่าน้องสาวนั้นเป็นศพ

ใครที่เป็นคนฆ่า มีการคาดการณ์ อืม
หลายทางนะครับไม่ว่าก่อนหน้านั้น
จะมีเรื่องราวของธอมท่านหนึ่ง
ที่เป็นคนสนิท

คือกลายมาเป็นว่าสุดท้ายแล้ว

คือเรื่องราวของไอ้เอ็มหรือตั้มหรือว่าวิทูลเนี่ยแหละครับ

ผู้เสียชีวิตนั้นไปในสถานที่ต่าง

สุดท้ายแล้วไปกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้ำนะครับ

ไปกินแบบหมีพีมันเลย
จับได้ที่นครสวรรค์เนี่ยนะ สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นแยกย้าย
กับทางน้ำนะครับแล้วก็เอารถคันนี้เนี่ย

ส่วนตัวเอ็มเองเนี่ยก็หนี

จับได้เรียบร้อยเลยนะครับ
ทางพันธุรกิจเอกแมนเม่นแย้มนะฮะ
กับการสี่กองบังคับการปราบปรามพร้อมตำรวจสืบสวนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับ
สามารถติดตามจับกลุ่มนายวิทูลหรือว่าเอ็มหรือว่าตั้มอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดฮอดนะฮะในข้อหาชิงทรัพย์
เป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายและรับของโจร
สามารถจับกลุ่มไอ้ตั้มได้นะหรือเอ็มได้นะครับที่ริมถนนสายหนึ่ง
ที่ตะบนหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
รุ่นฟอนซ่านะฮะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไปตามเส้นทางดังกล่าวเพื่อหลบหนี
ทั้งนี้นะครับขณะจับกลุ่มผู้ต้องหาพยายามหลบหนีนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการกระจายกำลังดักสกัดจับกลุ่มเอาไว้ได้นี่แหละฮะ
ผู้สื่อข่าวยังรายงานนะครับว่าสำหรับการจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ย
สืบทราบว่าผู้ต้องหานั้นได้หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
จึงได้มีการรายงานไปที่พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามนะฮะ
กระทั่งมีการสั่งการให้ทางพันตำรวจเอกแมนและก็พันตำรวจโทณัฐพงศ์นำกำลังลงพื้นที่
ตรวจสอบว่าผู้ต้องหานั้นได้มีการนำเงินสดจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทไปซื้อรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวที่ร้านฮอนด้าสนามจันทร์
ในพื้นที่สนามจันทร์จังหวัดนครปฐมเพื่อใช้ในการหลบหนีนะครับ
จึงเล่นติดตามนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยไปพบตัวแล้วก็จับตัวได้นะฮะที่นครสวรรค์
คือเรียกว่ามันไปหลายจังหวัดมากไปหลายจังหวัดมากสุดท้ายแล้วไปพบนี่นะฮะ
เงิน จำนวนหนึ่ง ล้าน สองแสนบาท แล้วก็ไปเจอทองรูปพรรณหนักห้า บาทโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง เงิน ล้าน สองอืม ห้าบาท
อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่จะนำตัวนายเอ็มนั้นไปแถลงข่าวที่ตำรวจภูธรภาคห้า
เพื่อเตรียมขยายผลถึงการก่อเหตุสังหารโหดในครั้งนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นที่สงสัยกันอยู่
หลังจากที่จับเอ็มได้แล้วคนต่อไปที่เอ็มเคยได้มีการพาดพิงก็คือมีต้น
ไม่ใช่ตั้มตั้มก็คือตัวเขา อ่าตั้มคือตัวเขาแต่ไอ้ต้นเขาบอกไอ้ต้นเนี่ยเป็นคนฆ่าตัวเขาเองเนี่ย
เอาศพเนี่ยอำพลางแล้วไอ้ต้นเนี่ยหนีลงนราธิวาสไปแล้วส่วนอีกคนนึงก็คือเป็นสาวธอมอะไรนั้น
บอกว่าเป็นผู้บงการ คือสาวธอมเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องนะ
ก็วันนี้คือเขาพาดพิงไปกันหมดก็ตอนแรกเห็นไหมล่ะว่าแสดงว่าสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมากดวันละสามหมื่นสามหมื่น
จนมีเงินสดกี่ล้านอะพี่หนุ่มคิดดูเอง แล้วกันอืม
เนี่ยนะครับก็ตอนนี้จับได้เรียบร้อยแล้ว

ก็ไม่รู้ว่าที่เขา พาดพิงอะ ที่ พาดพิงอะมันมีตัวตนจริงหรือเปล่า เออ ใช่อะ สิว่าเขา
มีสาวธอมมาจริงแต่วันนี้สาวธอมเขาก็บริสุทธิ์ใจแล้วนี่ที่

ก็อันนี้ไม่มีใครรู้ก็ต้องรอตำรวจสอบปากคำ
แต่ในที่สุดตำรวจก็เก่งเห็นไหมล่ะเขา
เรานำเสนอข่าวเมื่อวานนี้ว่าเขาอยู่เสม็ดนะ
ในที่สุดตำรวจรู้อยู่แล้วว่าเขาหนีไปกบดานที่กาญจนบุรี
แต่ในที่สุดไปจับได้ที่นครสวรรค์
คิดดูเอาเองแล้วกันว่าการเดินทางของเขามันเดินทางเยอะขนาดไหนอะ

แต่นี่คือเท่ากับโดนจับกลุ่มไม่ได้ไม่ได้มอบตัวถูกไหมคุณแม่ ไม่ไม่ไม่

สรุปแล้วนี่คือล่าสุดเลยนะฮะที่วันนี้ข่าวทุกอันก็ได้นำเสนอกัน

แชร์คลิปนะ

ฉันอยากจะรู้เขาบอกมีข่าวจริงนะเมื่อตอนบ่ายฉันติดตาม
ซึ่งเป็นแฟนของทางแม่มณีเนี่ยอายุแค่ยี่สิบปีเอง

ใช่ซึ่งตอนนี้คุณตาคุณยายก็ร้องคุณตาก็ร้องไห้นะฮะ
ร้องไห้แล้วก็บอกว่าอยากจะให้แบบมามอบตัวซะแบบนี้คือเป็นห่วง

ตำรวจเองก็ได้มีการนำกำลังไปตรวจนะครับ
ที่อุดรเรียบร้อยปรากฏว่าไปในบ้านของแม่มณี
เป็นห้องแถวนี้ก็ไปเจอว่ามีเงินอยู่ในตู้เซฟ
แล้วก็มีเป็นพวกทองคำที่เก็บเอาไว้

แล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็มีพวกโซฟาหลุยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือเขาบอกว่า แม่ มณีเคย เคยได้อ้างประมาณว่าก็เข้าไป ตรวจสอบเรียบร้อย

ว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้านทองแม่มณี

เราจะเห็นในเฟซบุ๊กมีการแชร์กันมากมายเลยนะฮะ
ว่าภาพจริงภาพร้านทองแม่มณี
เราได้ยินกันบ่อยอยู่แล้วแม่มณีพานทองแม่มณี

แต่คนที่เขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่คนก็เชื่อเนี่ย
ว่าแม่มณีนี้แม่มณี

มันก็คือเป็นการสร้างขึ้นมาหมดเลยแองจี้

คือตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่หนุ่มบอกว่าเขาไปเจอของ
เจออะไรที่แสดงว่าก็ไม่ได้เตรียมตัวหนีสิคุณแม่

เขาบอกว่าตอนนี้เมื่อวานที่คุยกันแบบว่า
อินไซต์คือ คือเขาอยู่ที่เสม็ดน่ะ
เขาเพิ่งโดนวันนั้นวันแรกเพราะมีข่าวออกมา
เขายังถ่ายรายการอยู่เลย

แต่คุณแม่ได้คุยกับผู้จัดการส่วนตัวเขาเขาไม่รู้คิวเหรอ?
คุณหนุ่มคุยอย่าพูดเขามดดำคุยจะตบปากใช้คำว่าปัญชัยเธออะไรอย่ามามดดำมดดำนะเธอไม่มีมดดำนะ ฉัน เป็นคนที่อ่านจากรายการโหนกระแสเพราะ เขางบ แขกเธอ คุณนั่นแหละดีแล้วพูด ไป เอา อีกแล้ว

โดนด่าในไอจีฉันก็เลยแบบว่าสมมุติ
ฉันเป็นแฟนคลับเขาไงฉันจะมานั่งดูตั้งแต่ข่าวเที่ยงวัน
ทันเหตุการณ์หวนกับฉันก็นั่งดูยาว
คุณจะไปพูดในไทยรัฐไม่ได้มันคนละช่อง ฉันไปนั่งดูรายการ
เขายาวแล้วฉันก็จะให้ทีมงานฉันจดสคริปต์ว่านุ่มพูดอะไร

กตลกเธอ หนูเห็นสคริปต์คุณแม่ก็สดของคุณแม่นะไม่

ฮะ เลขา เลขาก็เธอสคริปต์ไม่เห็นเหมือนนะโอ้ อย่างนั้นอย่างนี้
เขาบอกว่าแต่ละวันก็มีคนโทรมาทวง
คือไอ้แม่มณีเนี่ยก็ขึ้นหัวลาย
ว่าให้ติดต่อเลขาคนนี้นึกออกป่ะ

เลขาคนนี้วันวันหนึ่งก็ไม่ทำอะไรก็ต้องตอบ
ที่หนูเอาเงินลงไปไปแชร์กับแม่ไปลงแชร์กับแม่มณี
ก็คือนางก็โดนโกงเหมือนกัน โดนโกงนาง
โดนไปห้าแสน นางโดนไปห้าแสนปรากฏว่านางก็บอกว่านางก็ได้แต่ตอบตอบตอบทุกคนบ้างหรือไหม มันโดน หมดแหละ

สู้นะคะแล้วนางก็ไปเอาสติ๊กเกอร์ของไทยพาณิชย์แม่มณีอะ

แสดงว่าเขาอยู่กับแม่มณีตลอด

เขามาดูได้ประมาณสักสองเดือนสามเดือน สองเดือน

ใครที่ริมทะเลที่คุณแม่ให้ข้อมูลมา
พูดอย่างนี้เขาฟ้องคุณนะ เขาใช้คำว่าถ่ายรายการเมื่อวานฉันโดนตบปากมาแล้วเธอเขาใช้คำว่า เออเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวโดนนะเพราะเขา เขากินข้าวไง eating
บอกว่าเหมือนประมาณว่าเขาถ่ายรายการแล้วรายการสุดท้ายที่แม่มณีอยากทำคือรายการแม่มณีหนีเที่ยว

คราวนี้รายการยังไม่ทันจะเปิดเลย

เขาบอกว่าเนี่ยเขาจะรอแถลงข่าวอยู่เนี่ย

นางจะหลบได้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ยังยัง

ก็เมื่อวานที่เขาบอกว่าเจอเจอที่นางไปเช็คอินที่โรงแรมไง
ผมว่านางยังไม่ได้ออกแน่ยังไม่ได้ยังยังยัง

ยังไม่ได้จับได้แน่นอน ยังไม่ได้ เหรอ เขาบอกเมื่อคืน หรือมีการติดต่อเข้ามาหรือเปล่าว่าจะขอมอบตัว
เพราะนางก็มีข่าวบางกระแสว่านางออกจะออกมาแถลงข่าวนางอยากจะฆ่าตัวตายพี่เห็นไหม

เขาว่ายังไงคุณหนุ่มเล่าเขาติดต่อมาว่ายังไง

แล้วเธอจะหุบปากทำไมเธอจะเงียบปากเลย

เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่พูดหนูจะเอาภาพแฉนะเออจะเอาภาพโชว์

เขาติดต่อมาทางคุณว่ายังไงเนี่ยคุณเล่า
คือเขาก็ติดต่อมาเขาก็บอกว่าเอ่อ

ทำไมต้องอยู่ในกรุงเทพ อะ หนุ่ม เล่าเล่าเล่าไม่ต้องมากวนประสาท

แล้วเขาก็บอกว่าเขาดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทางพี่เบียร์คือผู้จัดการเขาเข้าใจผิด
ไอ้เฟซบุ๊คที่ลงมาแล้วด่าเบียร์นั่นน่ะไม่ใช่เขา
เขาถูกแฮ็กเฟซบุ๊กอันนี้ไปแล้ว
แล้วก็ถูกแล้วก็ไปด่าคนชื่อเบียร์ว่าแบบเบียร์นั้นไปเอารถบีเอ็มไป
เบียร์เอาเงินไปสามล้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาพยายามรวบรวมเอกสารทุกอย่าง
แล้วเดี๋ยวเขาจะออกมาแถลงข่าวแล้วก็จะออกมาสู้เรื่องนี้อีกประมาณสักสี่วัน
แล้วก็เขาก็บอกสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาเครียดมาก

นั่นคือแม่มณีติดต่อคุณมาติดต่อทางไลน์

มีน้ำเสียงตื่นตกใจหรืออะไรไหมคะ?

แสดงว่าแม่มณีเขายังบอกเขายังอยู่ในกรุงเทพ

เขายังอยู่ในเมืองไทยเราก็ไม่

แต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าคงไม่ได้เหนียวนอกประเทศ

ผมพูดอะไรมากไม่ได้ไง จริง

นางหนีไปทำหน้าเกาหลีเปล่าวะดูหน้าดิ
ใช่ไม่ใช่ถ้าทำหน้าเกาหลีก็ต้องเป็นอย่างพี่

ดูดิทำไมคางมันแหลมแล้วก็เล็ก

เหมือนเด็กอายุยี่สิบกว่าจริง

อันนี้คือหน้าหน้าหล่นลงพื้นไม่ได้นะ

คืออีกคนนึงที่จะต้องถามคุณ

เพราะวันนี้ตำรวจนะฮะผู้กำกับการ
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย

เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำผู้เสียหาย
คดีแชร์ลูกโซ่แม่มณีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
แต่ในส่วนของนางสาวจุธาทิพย์หรือมะนาว
อายุเพิ่ง๒๕ปีเบนเจอร์เพศ

นางชอบกินนี่ขนมปังไส้กรอกนะ

แม่ขายที่ตอนนี้เป็นคนเดียวที่ออกมาปกป้องแม่มณี

นั้นทำไมไม่จดจำกันบ้างว่ามันคือความโลภ

ได้มีการเรียกตัวมาสอบปากคำแล้ว
เนื่องจากยังไม่มีผู้เสียหายเดินทางเข้าไปแจ้งความนะฮะ
แต่หากมีผู้เสียหายเดินทางเข้ามาแจ้งความเนี่ย
ก็พร้อมที่จะเรียกนางสาวจุธาทิพย์

ทั้งนี้นะฮะนอกเหนือจาก การสอบปากคำ ผู้เสียหายเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยสักรูป

ยังได้ประสานการทำงานไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศนะฮะ

เดียหรือแม่มณีหรือวันธนี
แล้วก็นายเมธีผู้เป็นสามีอายุยี่สิบเนี่ยนะฮะ
เพื่อป้องกันไม่ให้สองคนหลบหนีออกนอกประเทศได้
เรื่องต้นเนี่ยยืนยันว่ายังไม่ได้รับการรายงานว่าทั้งคู่เนี่ย
ได้ผ่านด่านตรวจออกนอกออกนอกประเทศ
แสดงว่าข้อมูลพี่หนุ่มมันแน่นถ้ายังอยู่ในประเทศไทย
บอกรู้ป่ะว่ารายการนางเทปหนึ่งอะ
ดาราคือจ่ายแบบแน่นอะ

เช่าโรงแรมทีเดียวเลยทั้งเสียท็อปแล้วก็

ภาคเช้าภาคบ่ายไงนักข่าวได้ไปทีเดียว

ฉันขออยู่ข่าวใส่ไข่อย่างนี้แหละอย่าเอาฉันไปไหนอีกเลย
แล้วนะ ในทวิตเตอร์เขาเริ่มพูดแล้วนะ

เขาบอกข่าวใส่ไข่มันสุดแม่มณีทุกวันเลย

วันนี้นะครับเมื่อวานให้คำใบ้ไปแล้วนี้
คุณแม่มดดำจะเฉลยหรือให้เขาใบ้ต้องรอติดตามนะคะทั้งรายการ

เขาไปตีประเด็นกันเป็นคนนั้นคนนี้ก็มี

ไม่สรุปฉันถามผู้จัดการฉันถามผู้จัดการแล้ว

อ้าวคุณแม่รู้ได้ไงเขาไปถ่ายรายการ
เขาไปถ่ายรายการของแม่มณี

เออเขาเป็นเกสแม่มณีเป็นพิธีกร
นางทำรายการยูทูปนางอยากเป็นยูทูปเบอร์
คือทั้งหมดทั้งมวลนางเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำ
นางบอกนางจะวันดีคืนดีนางก็บอกนางจะไปเป็นผู้จัดละครช่องวันว่ะ

วันดีคืนดีนางบอกตอนนี้นางมาทำละครละครให้แกมมี่แล้ว

มามาฟิลไหนก็ล่ะ

อย่าไปโทษบางทีเราอาจจะเข้าใจผิดอาจจะตบปากร้อยทีเอา
เขาอาจจะไม่ได้กินกันก็ได้เธอเขาร่วมงานแองจี้สติ

อย่างนี้ถ้าสมมุติโดนจับนี่ต้องไปอยู่ แล้วคุณแม่มาด่าหนูได้ไงหนู

เขาอายุเท่าไหร่ยี่สิบ อ๋อยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด

รอดูคุณหนุ่มกับพี่มดดำเมื่อไหร่จะบอกสักทีเนี่ยฮะ
เธอกินเด็กมาเหมือนกันไหมใช่ไหม

คุณอะไรเดี๋ยวจะให้รางวัลหน่อย คุณไอซ์ไม่เฉย
คุณไอซ์ไม่เฉย นี่ไงไอซ์ไม่เฉยมาแล้วข้าวปลาไม่กินเราดูพี่หนุ่มกับพี่มดดำ
นี่ไง ขอคำใบ้อีกค่ะ อักษรย่อได้ไหมคะไหว้แล้วค่ะไหว้ย่
ไม่ไหว้ค่ะไหว้ไปไหว้พระค่ะฉันไม่ใช่พระค่ะ อากาศลงแล้วอากาศเย็นลงแล้ว
วันนี้อากาศพอความรู้สึกเห็นความร้อน หายไป ตกลงจะไปคุณ คุณแม่อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวเขาบอก
คุณมดดำในในทีวีทำไมผอมมากเลยคะ แล้วจริงอะ คุณมดดำในทีวีผอมมากเลยค่ะ
ไปเร็วอากาศ อยากรู้อากาศแล้วใช่ไหม ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเขารายงานสภาพอากาศลักษณะทั่วไปนะคะระบุพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้
ว่าพายุระดับสี่นะก็คือโซนร้อนรุนแรงเนี่ยนะแมตโมมีชื่อว่าแมตโมเนี่ยนะได้อ่อนตัวลงนะเป็นพายุระดับสาม
โซนร้อนเฉยๆแล้วล่ะ แล้วก็ได้เคลื่อนนะฮะขึ้นไปบนฝั่งบริเวณเมืองกวีนอนประเทศเวียดนามนี่แหละค่ะ
คาดว่าจะอ่อนตัวลงแล้วก็เคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศกัมพูชาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ใต้ตอนบน
นะคะก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จึงทำให้ประชาชนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคใต้เนี่ย
ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ติดตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรที่จะเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
เรือเล็กนะคะบริเวณอ่าวไทยเนี่ยก็ควรที่จะงดออกฝั่งจนถึงวันที่สองพฤศจิกายนเอ่อพฤศจิกายนศกนี้นะคะ
สำหรับภาคเหนือบ้างไปดูนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศหนาวถึงเรียกได้ว่าเย็นเลยแหละเย็นหนาวกันเลยแหละ หนาวแล้วเขา
อุณหภูมิเนี่ยจะลดประมาณสามถึงห้าองศาเลยทีเดียวนะคะก็จะมีลมแรงส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกรวมถึงรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยห้าองศาอืม
อุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะก็จะ มีลมแรงเมื่อคืนที่ฉันไม่ถ่ายรายการอยู่ outdoor ก็จะได้รู้สึกว่ามีลมเย็นๆเกิดขึ้นนะฮะอากาศดีไม่ร้อนเลยค่ะถ่าย outdoor ได้ อืม
ขอให้ประชาชนนะคะที่อยู่บริเวณทางทางภาคเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ดูแลสุขภาพด้วยนะเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะหนาวขึ้นมาจะ ไม่สบายได้นะคะครับอืม
หนุ่มอย่าหนุ่มอย่าไปยุ่งกับเขานะเธอเด็กมันจะถอนงอกนะ
ไม่คุณเปิดดูโลโก้อะไรเมื่อกี้โลโก้รองเท้ากีฬาอะไร

ผมถามคุณคุณดูโลโก้รองเท้ากีฬาอะไร

คุณดูอะไรอดีแดดเหรอเมื่อกี้หรืออะไร

เธอเข้าใจคำว่านารกไหม

เราก็เคยพูดแล้วนะเราทำพิธีกรอะ
ให้วันหนึ่งเราตายไปมีคนไปร่วมงานศพเราเยอะ

ก็เนี่ยพอเอาละ

คุณแม่รายการเราก็ไม่แพ้กันรายการเราก็แฉคุณแม่

แองจี้ไปเตรียมสตูดิโอเดี๋ยวฉันมาทำให้
รายการห้อยโหนดีกว่า
ฉันจะทำให้ไทยรัฐวันละครึ่งชั่วโมง

ไอ้ห้อยไอ้โหนเนี่ย ไอ้ห้อยกับไอ้โหน ตรงนี้เขาบอกว่า
คุณหนุ่มให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกแล้วท่ายถูกแล้วจ้าว่ะ

เราตายให้มันมีพวงหลีดวางไว้บ้าง
อย่ามามีดอกไม้จันทร์สองคนแล้วก็เผากันเองไม่เอา
ไม่มีนะฮะผมไม่ผมไม่วางให้คุณด้วย

ข้อมูลเพิ่มเติมนะผมแค่ถามมดดำเฉยๆ
ก็ผมเห็นคุณดูอะไรอยู่เมื่อกี้ผมก็ สารแหน่หนุ่มไม่ต้องไปพูดนะเด็กมันจะเสีย นรกสะกดบ้างนรก อะไร เห็นไหมเนี่ยชอบใส่รองเท้ายี่ห้อหนึ่งค่ะ ของเด็ก
ผู้ชายคนนั้นเหรอ ก็ฉันมอง
ก็ฉันนั่งอย่างนี้ฉันก็มองเมื่อกี้เมื่อกี้
แต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวคุณแม่ไปงานทั้งสองคน

หนุ่ม ถ้าหล่อนสองคนเนี่ยมันหยุดหยุดปั่นสติมาปัญญาเกิดนายกประยุทธ์บอกสติเตลิดมั่งภัยหมดนะ อะไร
เหรอเออแล้วเขาด่าพ่อด่าแม่ในทวิตเตอร์เนี่ยอู้พ่อจะสะดุ้งนะเธอ

โอ้ฉันไม่กล้าทำอะไรเป็นคนไม่ดีเธอ
จริงเดี๋ยวพ่อจะนั่งอ่านออนไลน์พ่อฉันความดันขึ้นเป็นอะไรไปอีก

ไม่สรุปแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่พูดก็คือว่าคนตีประเด็นไปกันใหญ่

ว่าเป็นคนนี้คนนี้คนนั้น อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้ ไม่ใช่เห็นคนที่คุณคิดก็ได้
มันอาจจะมีคนอื่นซึ่งแบบคุณอาจจะคิด
อย่างนี้แกก็ไปเปิดประเด็นทีละนิดละหน่อยอย่างเงี้ยคนเวลาเขาฟังเขาก็ยิ่งอยากรู้
หนุ่ม ว่างเหรอ ว่างเหรอ ว่างเหรอ

อ่านชื่อด้วยใครส่งมาคุณอ่านชื่อเขาด้วย เออ ค่ะ เฮ้ยฉันไม่น่าหลวมตัวมาเลยวันนี้ตัว

อาจารย์ธนาเขาบอกว่าคุณมดดำด่าตลกจังเลยค่ะ แล้วพี่หนุ่มก็ดันดูชอบใจไปอีกอะ
รองเท้ากีฬาคืออะไรครับ คุณ อาริชะ เอ้า แองจี้ คุณแม่หนูอ่านตามจริงนะคะ หนูไม่ได้ใส่ไข่
แต่งหน้าเป็นผีแล้วหยอดแต่อย่าทำตัวเป็นผี ผีบ้า
นี่เขาบอกว่า มีอะไรเนี่ยคุณคุณคาลาสีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่าอยาก ดี เอ็ม เลยใคร เอาอีกเอาอีก
เขาบอกอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน Direct message.
แล้วก็เนี่ยโอ้โหหลายคนมากเลยชื่อแบบเดนุ่นสามสิบ
คุณมดดำใจเย็นค่ะจะหลุดออกมาเรื่อยนะคะ
เด็กมันเจอหน้ามันจะไม่สวัสดีเอานะเธอเด็กมันจะไม่สวัสดีเราเอานะ

วันนี้บอกตรงนะมดดำเดินไปไหนเนี่ยผมเห็นเขาเลยผมเดินตามหลังเขาทำไงไหม
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วเดินหนีเว้ยมันมาแล้ว
เด็กมันจะถอนงอกเอานะเธอ เวลาโดน ใหญ่มันต่อยหน้าเรานะเธอ

ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเพื่อนเธอก็โดนเธอโดนมันก็โอเคพจน์อานนท์

เปิดทำไมแล้วก็เสือกทำเป็นรู้ดีไง

โดนแฟนถีบยอดหน้าหงายเงิบ กลางผับนี่อ๋ออะไรเนี่ย
โลกออนไลน์ของบราซิลเนี่ยฮะแชร์คลิปวิดีโอสุดช็อก หญิง สาว นี่ นี่ไง โอ้ ตาย

จะ นั่นไงแฟนหึงเหรอเธอ
นี่นะ นี่นะ
โอ้วอททีนทีน

เหตุการณ์นี้นะครับไปเกิดที่ผับแห่งหนึ่งนะฮะ
ในรัฐบาเอียนะฮะของทางตะวันออกของบาซิล
โดยในตอนเกิดเหตุนะครับนักร้องนะชื่อโอโพเอต้า
กำลังโชว์อยู่บนเวทีสาวหลายคนขึ้นไปเต้นแบบเซ็กซี่นะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือสาวเสื้อสายเดี่ยวสีขาวนี่นะฮะ
นั่งเต้นเด้งหน้าเด้งหลังนี่นะครับ
สุดท้ายแล้วไปกองอยู่บนพื้นฮะ
เพราะว่าชายหนุ่มคนนึงเสื้อสีแดงเดินแหวกฝูงชนเข้ามา
แล้วก็สกายคิกเข้ายอดหน้าเบ้าหน้าอย่างเต็มๆ
ฝ่ายหญิงนั้นก็ช็อกแล้วถามว่า what

คุณเขาไม่ให้พูดคำนี้คุณต้องโดนกศธชเนี่ย
คุณเนี่ยคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วคุณพูดคำนี้ออกมาเนี่ยเด็ก

แล้วคุณพูดอีบ้าคุณก็โดน อ้าวแล้วจะไปปัดจะไปพูดทำไม

อ้าวนี่คืออะไรเนี่ย

เขาดูแลทุกช่องเท่าเทียมกันหมดก็ไม่ได้นั่นนะ

นี่แหละมันจะโดนก่อนคนแรกก็อย่างนี้แหละ เออ

ผมก็บอกให้ว่าคุณจะทำผิดกฎนะ
คุณทำผิดกฎคุณก็ถูกสอยไงทุกช่องก็ถูกไหมล่ะ

นี่ฉันอยู่ในแบบว่าสภาพแวดล้อม

มันเป็นสภาพแวดล้อมที่มันทำให้แบบว่าดิฉันอารมณ์เสียมาก
จบเรื่อง จะจบเรื่องอุบาททั้งหลายแล้วก็ทำให้ฉันต้อง ด่า
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะขออ่านข่าวนะ

แองจี้เธอไปขอเวลาไทยรัฐที่ฉันจะทำจริงๆรายการห้อยโหนจริง

เนี่ยคุณแม่เห็นไหมล่ะ พักก่อนเดี๋ยวกลับมา
เอาเข้า มาโถ น้องอยากให้เอากล้องตั้งข้างหลังเนาะ

นี่เขาบอกว่าจากนี้ไปกรุณาเรียกคุณหนุ่ม

ได้เนื้อได้น้ำตลอด ล่าสุดมาปั่นฉันอีกแล้ว ปั่นว่าพระเอกโดนไวอาก้า แล้วโดนตั้งกล้องว่ะ ออนภาได้ยินไหมคะ ฉันได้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
ไม่ใช่ที่เขาถ่าย ที่นาง ก็คือนางทำรายการไง ก็คือแบบ
เชิญพวกดารามาแล้วเสร็จแล้วนางก็ รวบ ตึง เอาอย่างนี้รายการเทปหนึ่งอะพวกเราอะใช้เงินกับมีเราทำทีวีเรามีนู่นนี่

ปหนึ่งอะนางใช้เงินอะมากกว่าเราทำรายการรายการหนึ่ง หนึ่ง ปี ก็ เพราะว่าไปรวบตึง ผู้ชาย ขอโทษนะฮะคุณก๊อฟเบญจพลส่งไลน์มาบอกว่าบอกหน่อยบอกหน่อยบอกมาเลยมึงกูรับปากเมียกูไว้ บ้า จะบ้า เห รอ มันใช่เหรอครับคุณก๊อฟคุณส่ง มาตาม กลางรายการเนี่ยส่งมาหาฉันด้วยฉันไม่รับเนี่ย สู้เขาสิแม่มดเราอย่ายอมแพ้ค่ะทีแม่มดอะ โอ้ยปีชงปีหน้าปีชง ฉันเริ่มชงแล้วชงตั้งแต่ย่าฉันตายแล้วฉันก็ต้องระวัง ไม่เดี๋ยว

คนนี้เหรอคนนี้คนนี้ใช่ไหม

อะถามมา ถามมา

ฉันไม่อยากร่วม คดีฉันไม่อยากร่วมคดีกับพวก เธอ อยากรู้นางอยากรู้เออ

เป็นหวยมะระกอออกลูกไม่มี

ไปขอเลขมะละกอออกลูกไม่มีเมล็ด

เขี้ยวหมูตันโผล่ออกมาคุณหนุ่ม

นักเสี่ยงโชคบอกไม่พลาดหาเลขนี่

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย

พบว่ามีต้นมะละกอแปลกประหลาด
กำลังออกลูกดกเต็มต้นเลย

แต่พอนำมาผ่าครึ่ง

กลับพบว่าไม่มีเมล็ด
อืม ซึ่งมันก็มีมะละกอไม่มีเมล็ดอยู่แล้ว
ใช่ไหมฉันเห็นตามห้างก็มีขายเธอใช่ไหม
เขาบอกอันนี้ประหลาดอยู่ที่ฉันเคยไปซื้ออตกเขามีเธอมะละกอไม่มีเมล็ดไงเธอ ไหน ไม่แต่มันอยู่ในอย่างนั้นน่ะ นั่นน่ะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นโอ้ขาว
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปกตินะครับ
ไม่ปกติ ไม่ใช่ปกติสิเห็นไหมฉันอ่านข่าวผิดข่าวถูกเลยเด้อนะ
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็น ไม่อยากฟังข่าวมะละกอค่ะ
อะไรนะ ก็ใช่ไงไม่อยากฟังข่าวมะละกอ
โคตรปวดหัว เนี่ยแล้วอ่านข่าวมาแล้ว
ปวดหัวเลยนี่ผมกลับบ้านก่อนได้ไหมเนี่ย ฉันก็อยากกลับหนุ่ม
เด็กมันจะไม่ไหว้เอาแล้วรุ่นนี้ดาราเธอแล้วเธอดูโทรศัพท์ฉันนี่ดาราส่งมาอะไร
อู้ด่าตบ ฉันปิดมือถือจริงๆนะเธอฉันไม่เอาแล้ว
ฉันถามคำใครเป็นคนเปิดเอาว่านอะใครเป็นคนเปิด

ไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นคนเปิดมันเป็นเรื่องมาอยู่แล้ว
เจ๊มอยร้อยแปดเจ๊มอยร้อยแปดฉันอ่านจากเจ๊มอยร้อยแปด อืม
ไม่แต่คุณก็ไปเอาข้อมูลอื่นมาพูด เยอะแยะไปหมด
อ้าวหนุ่มฉันชั่วเธอไม่ทำเลย

ไม่แล้ว ไม่ หนุ่มหยุด ฉันอีกแล้วเด็กมันจะไม่หวัดดีเอาอีกหน่อยโทรศัพท์
ให้มันมันร่วมงานกับมันจะมา

นี่ไงมันก็ไม่ได้พูดอะมันได้อ่านมาแล้ว
มะละกอ มะละกอแปลกไงนะคุณแม่
เคี่ยวหมูตัน ไม่ก็ฉันไม่เข้าใจฉันจะอ่านทำไมเขาฉันไปซื้อออตกมามันก็ไม่มีเมล็ดนะเธอ ไม่
มันแบบ ไม่มันแตกมันเหมือนมีกล้วยอะไรไม่รู้อยู่ข้างในแกนนั่นน่ะ

ที่เพชรบูรณ์อำเภอวังโป่งเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยพาไปดูต้นมะละกอประหลาดที่สวนหลังบ้าน
ฉันว่าเหมือนเอามาวางเฉยมันไม่ได้ขึ้นเองอะ
เมื่อผ่าออกมากลับพบว่าภายในลูกมะละกอแทนที่จะมีเมล็ดเล็ก
แต่กลับพบสิ่งผิดปกติ
มองคล้ายกับลักษณะเขี้ยวหมูตัน
สีขาวขาววางขวางอยู่ในลูกมะละกอ
มันงอกมาตรงไหนอะฉันว่ามันเอามาวางไว้เฉยๆไหมเธอดูดิ
ฟังต่อออนภาสร้างความประหลาดใจแล้วก็ตกตะลึงเป็นอย่างมาก
เมื่อชาวบ้านรู้ก็ต่างพากันฮือฮาจัดดอกไม้ถูกเทียนพร้อมแต่งขันห้าเนี่ย
มาทำพิธีข้อฉกข้อหลับตาม ความเชื่อ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

หยุดหยุดหยุดหนุ่มอ่านทวิตเตอร์ไปอย่ามาขวางฉัน

ชาวบ้านที่เห็นขาวนั้นไม่ได้มีอะไรไม่ได้ดินสอพอง
คือแป้งเด็กเนี่ยแหละลูบไปตามลำต้นของ มะละกอ เบาๆ หา เบอร์
เพื่อมองหาตัวเลขบางคนเปิดกล้องโทรศัพท์มือถือ
นางไปรูปตรงลูกมันด้วยอะ

คนที่เจอเขาบอกว่าอายุ

ตายแล้วไปทำฟัน หก นั่นแหละ
เหนื่อย ทำไมมะละกองงออย่างนั้นล่ะ
เคี้ยวหมูตันเปิดมาไม่มีเมล็ดแล้วก็เจออีขาวๆอย่างนี้ไง
มันเป็นแกนของมันหรือเปล่า ว่า

เนี่ยบอกเอาข่าวมรกรพอก่อนนะ

เอาอีกแล้วแองจี้ฉันเปิดอีกแล้ว

ผมไม่ได้พูดอะไรเลยคุณเป็นคนพูดเมื่อกี้
หนุ่มเป็นผู้ใหญ่อายุจะเจ็ดสิบแล้ว

มาพูดอายุอย่างนี้พูดอายุใหม่ อ๋อ

คุณหนุ่มอะสิคะ ไม่รู้คน

รำคาญค่ะเขาบอกว่ามันจริงครับ
พี่หนุ่มขอพี่หนุ่มนี่ขอเปิดอีกนิดนึงได้ไหมครับ

กูจะตบปากกูจะพูดไปเรื่อยเปื่อย
เนี่ย เอ้าฮือฮาทั้งหมู่บ้านไปฟังข่าวนี่ก่อน อะไร

โผล่ตาน้ำผุดเขาบอกอย่างนั้น

อะไรอีกอะ

เขาขึ้นภาพรอพญานาคกันเนี่ย

คุณแม่บอกคุณแม่จะไม่ยุ่งนะตรงกลางเมื่อกี้คุณแม่บอก ใคร

ถึงว่าอันนี้ใช่ไหมที่เธอพูดเมื่อวาน

พญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์ว่ะ

รายการนี้เขาทำมาเล่นตลกกันเหรอเธอเขาปั้นเราเป็นพิธีกรเขาไม่ได้ปั้นเราเป็นตลกเธอคนเขาจะหาว่าฉันเป็นตล
กเธออย่าทำอะไรบ้าๆบอๆอย่างนี้
ขอลาวันได้ไหม อ๋อเหรอ พรุ่งนี้ฉันก็ไม่อยู่

ช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเขาบอกมีตามีน้ำเนี่ยนะฮะไหลออก
อยู่ตลอดเวลาซึ่งในแต่ละวันนะครับคนที่ทราบข่าวเดินทางไปไปชมความแปลกของธรรมชาติแล้วก็ตักน้ำใส่ภาชนะนำกลับไปกราบไหว้ด้วยนี่

ขณะที่บางคนเนี่ยนะครับนำไปทาตามร่างกายบริเวณที่มีอาการเจ็บป่วยตามความเชื่อ
ส่วนบางรายครับตักน้ำเนี่ยกลับไปดื่ม
เป็นกรด ด้วย อาจจะ ก่อให้เกิดอันตราย ได้ นะครับ แต่ว่าให้รอผลการพิสูจน์ความปลอดภัยจากห้องปฏิบัติการเสียก่อนนะฮะพร้อมสั่งห้ามประชาชนดื่มกินน้ำดังกล่าวเด็ดขาดนี่คุณยายก็ไปเห็นไหม เนี่ยนะฮะไปเทอย่างนี้ นะครับ กรดด้วยเนี่ยแหละ สำคัญ มะเร็งถึง มะเร็งเลยนะ ตายแล้วคุณ พระ อืม หาเรื่องกัน จริงๆ
ล่าสุดนะฮะทางสาธารณสุขอำเภอบัวใหญ่นำป้ายมาติดนะครับ
มีข้อความให้ระวังน้ำผุดมีการปนเปื้อนของเชื้อโรค
แล้วก็มีความเป็นกรดห้ามนำไปดื่มกินหรือว่านำไปอาบ
หรือว่าทาตามตัวโดยเด็ดขาดนะครับเพราะอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือด
ทำให้ตายได้นะฮะ พร้อมกับมีการประสานผู้นำหมู่บ้านจัดการจราจร
เนื่องจากแต่ละวันนั้นมีประชาชนจำนวนมากนะครับหลั่งไหลกันไป
รวมถึงจำกัดเวลาในการเข้าชมเพราะเกรงนะครับว่าจะมีมิจฉาชีพนั้นแฝงตัวเข้าไป
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนรกเอ้ยไม่ใช่บ้านรกฟ้า

เธอสะกดเอาไว้นั่นน่ะสะกดเอาไว้นอนหนูรอเรือกอไก่อะน่ะ
บ้านนรก ซึ่งทำหน้าที่ดู
ความเรียบร้อยบริเวณบ่อน้ำผุดเนี่ยนะฮะก็เปิดเผยบอกว่า
มีผู้อ้างตัวว่าเป็นนักแสวงบุญมักตามไปทุกที่ที่มีข่าวเกี่ยวกับพญานาค
เมื่อมาถึงบ่อน้ำตาผุดก็ไปกราบไหว้ตามปกติ
หลังจากนั้นใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปปรากฏว่ามันมีภาพลักษณะคล้ายกับ
หงอนพญานาคสีแดงปรากฏขึ้นมาแบบนี้ นี่ พร้อมกับมีฟองอากาศที่ผุดมาปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด อืม
ขึ้นมาเหมือนพญานาคเล่นน้ำ นำมาซึ่งความอัศจรรย์ใจกับชาวบ้านที่เดินทาง
มาชมอิทธิฤทธิ์ของพ่อปู่พญานาคเป็นอย่างมากส่งผลให้เลขหนึ่งสี่สอง

เออนี่ตามข่าวนะผมไม่รู้เรื่องนะฮะกสทช.
เขาบอกตามข่าวอย่างนี้ว่าส่งผลให้เลขหนึ่งสี่สองหรือว่าห้าห้า
ซึ่งเป็นเลขที่บ้านที่เกิดบ่อน้ำตาผุดนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ

ของเธอเป็นพญานาคของฉันเป็นพ่อปู่

เก่านี่ไงเธอเกิดที่อำเภอโพชัยเนี่ยนะ
คือชาวบ้านเนี่ยบ้านภูเขาทองหมู่เก้าตำบลคำพระอุ่ม
ดอกไม้ถูกเทียนแต่งขันห้าแป้งกระป๋องมาพร้อม

กระดองเต่าชื่อว่าปู่เต่า
ความยาวของกระดองเนี่ยสิบเก้าเซนน้ำหนักเก้ากิโลกรัมนะ
แล้วก็ใช้มือรูปเพื่อส่องหาตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชควันพรุ่งนี้
สืบเนื่องมาจากนางไพรวันฮะคำแสงโคตรเนี่ย
เป็นชาวบ้านภูเขาทองแล้วว่าเมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ยเวลาประมาณสามโมงเย็น
หรือสิบห้านาฬิกาเนี่ยตนเองก็นั่งอยู่ในบ้าน
เห็นเจ้าเต่านาตัวนี้เดินคลานเข้ามาจึงให้สามีเนี่ยจับ
แล้วก็ไปเลี้ยงเอาไว้ที่บ่อปูนซีเมนหลังบ้าน
แล้วให้อาหารนะฮะเป็นหอยนากับผักบุ้ง
ถูกลอตเตอรี่เนี่ยเลขท้ายสองตัวมาสองงวดแล้ว

เหรอเอ๊ะทำไมเต่าโผล่หัวมาแค่นี้ล่ะ
อ้าวมันก็ หลบมันมันกลัว
ร้อนเหรอ มันเป็นเต่านาเธอนะ
เขาบอกว่าทางด้านนายสมพงศ์คำแสงโคตรเนี่ยนะ
สามีของนางไพรวันเนี่ยเล่าว่าตอนกลางวันเนี่ย

คิดเสียว่าเป็นญาติของเราในชาติปางก่อน

ไม่กลับมาชาติมาเกิดไง
เพื่อนบ้านก็เลยจะมักจะมาขอรูปแป้งส่องเลข
ขนาดเป็นญาตินะฮะยังให้เพื่อนบ้านมาลองส่องเลขอีก

บางคนเห็นเป็นศูนย์แปดจากกระดองเต่า

ก็น่าจะตกใจอะ เออ เอามีเรื่องดีๆบอกมาหน่อยสิแล้ว ชาวทวิภพฟังเรื่องนี้ดี
ครับอะไรชาวทวิภพ ไปเรื่องราวกันดีๆนะฮะอะไรชาวทวิภพขึ้นมาอีกอะ อ่าทวิตเตอร์เขาเรียก

ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภายใต้แบรนด์ชาวเกาะเรารู้จักกันอยู่แล้ว
แล้วก็แม่พลอยเนี่ยจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้า
ภายใต้โครงการทุนเทพพดุงพรปีที่ สิบสาม
โดยมอบทุนนะฮะสิบล้านบาท
เพื่อห้าสิบโรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมในภาคอีสานและภาคเหนือ
ฮะ อ้าวหนุ่ม ยังค่ะคุณค่ะ อืม อ้าวจบแล้วเหรอ

ทางบริษัทนั้นได้มอบทุนการศึกษาไปแล้วกว่า เจ็ดร้อยหกสิบหก โรงเรียนนะฮะ
รวมเป็นเงินประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาท
จากอุทกภัยร้ายแรงครั้งล่าสุดนะฮะ
บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวเนี่ยจึงเกิดแนวคิด
น้ำลดแล้วแต่น้ำใจไม่เคยลด
มอบทุนเร่งด่วนให้ ห้าสิบ โรงเรียนนะครับ

เพื่อนำไปใช้ฟื้นฟูอาคารเรียนและก็ระบบสาธารณูปโภค

ทุนเทพดุงพรปีที่ สิบสาม เกิดจากการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของลูกค้าทุกท่าน
ทำให้เราสามารถเป็นสื่อกลางในการเพิ่มโอกาสทางด้านการศึกษาให้กับเด็กและก็เยาวชน
ให้ได้รับการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ
เพื่ออนาคตที่ดีของเยาวชนไทยนะครับ

เอาละฮะแล้วคุณมา สารแหน่ของฉันทำไมฮะ อืม

ผมอ่านเกินเพราะเห็นคุณอ่านแต่โทรศัพท์อยู่ผมก็เลยอ่านให้

นี่นี่เขาบอกสรุปแล้วนะล่าสุดนะ
ลุยค้นห้าจุดเนี่ยนะทรัพย์สินแม่มณีเนี่ยตะลึง
ร้านทองลวงโลกมีห้าร้อยกว่าเส้นเอาไว้หลอกเหยื่อว่ะ
อืม ไม่ต้องตะลึงหรอกเขามีมากกว่านี้อีกจริงๆแล้วอะอืม
คือเขาบอกว่าวันนี้ตำรวจเขาก็นำหมายค้นเข้าตรวจเป้าหมายใช่ไหมล่ะ
ก็เป็นอาคารพาณิชย์แล้วก็บ้านพักญาติของแม่น้องเดีย
หรือนางวันธนีทิพประเวศเนี่ยเท้าแชร์แม่มณีเนาะ
แล้วก็แฟนเด็กของเขาคือเมธีเนี่ย
ผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่ที่ตอนนี้กำลังหลบหนีอยู่เนี่ย
ก็ ไปที่อุดรธานีซึ่งเป็นสำนักงานชื่อว่าแม่มณี
โดยมีชื่อนางสาววัฒนีเนี่ยเป็นผู้ครอบครองแล้วก็เปิดออฟฟิศสำนักงานนะ
ก็ปรากฏว่าอย่างที่เขาเจอที่พี่หนุ่มก็พูดไปแล้วว่าบ้านชุดสวยแม่มณี
บ้านน้องชมพู่เขาบอกว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยชั้นสามเนี่ยทำเป็นร้านทอง
ทำเป็นร้านทองชื่อว่าห้างทองแม่มณี
แล้วก็มีห้องนอน อายุยี่สิบอะผัว

ก็มีตู้โชว์เชื่อไหมว่าชั้นสามเขา set up ทำเป็นอะไร
เหมือนร้านทองเลยทำเป็นตู้ทองสีแดงเลย
ติดกระจกอย่างดีเลยเขียนว่าห้างทองแม่มณี
โดยภายในตู้เนี่ยพบทองรูปภัณฑ์จำนวนมากมาย
มีทั้งซองสร้อยทองคำสร้อยข้อมือแหวน
สร้อยทองคำเดียวนะที่เขาตั้ง set up ไว้เนี่ยห้าร้อยชิ้น
เจ้าหน้าที่นะฮะ ก็ ให้ทาง สมาคม ร้านทองมาตรวจสอบ โอ้มี เสริมสวยด้วย
แล้วพบว่าไงรู้ไหม ทอง ทั้งหมดเป็นของปลอมทั้งหมดไม่รู้ครับ
อันนี้ เซ็ตเอามาเป็นฉากไว้ถ่ายทำ
เขาเขาเซ็ตไงที่หนูบอกเมื่อกี้ ก็นี่ไง จุดนี้
แม่มณีเนี่ยจะใช้ทำงานในการไลฟ์ขายสินค้า
ให้ลูกค้าเนี่ย แห่มาฝากเงินออมกับแม่มณี นี่ไง
แล้วให้คนที่ดูไลฟ์เนี่ยเห็นว่า แม่มณีเนี่ย นี่ไง
ให้ให้สร้าง imagination ว่าแม่มณีคือเจ้าของร้าน ทองอุ้ย
นี่อายุยี่สิบแปดนี่แบบว่าทำได้ขนาดนี้

คุณแม่หน้าไม่นิ่งไง ไม่เคยเล่นละคร อะไรผมบอกอุ้ยเฉย

เพื่อนกันเฉพาะวันหยุดเล่นกับออยธนาคุณก็เล่น โอ้
เรื่องอะไรนะไอ้หอแต๋วแตกคุณก็เล่น

แพนเค้กกับเป้ตอนเขายังเป็น แฟนกันเลยอยู่เลยคุณแม่อคุณน่ะเล่นคุณน่ะเล่น
เบรกช่วงหน้ามีอะไรแองจี้ เขาบอกว่า

แค่นี้ก็คนไม่กล้าจะคุยด้วยแล้ว แชร์
ต่อไป มันไม่สนุก

มาดูเรื่องสวยงามกันบ้าง

ตายเหรอคะอยากจะให้มานั่งตรงนี้บ้างจริง

ไว้ข่าวใส่ไข่ขึ้นใหญ่เลยเธอ

เพราะว่าขยับตัวไปทำอะไรนิดก็เป็นที่ฮือฮากันเลยทีเดียว

นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานละครนะคะงานหนัง

อะไร อะไรคุณแม่

อย่างเงี้ย เอาคุณแม่แล้วเขาใส่ชุดไปไหนคะคุณแม่

นะคะที่เป็นเจ๊น้ำในตุส
เหรออันนี้น่าจะ ไม่
ถ้าสมมุติว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันดีอะนะมันก็จะเกาะเอาไว้ได้อย่างดี
แต่ถ้าสมมติว่าแต่ถ้าฉันคิดว่านะไม่ต้อง save หรอกเพราะว่า
ถ้าเป็นเสื้อยี่ห้อดีๆเนี่ยไม่มีหลุดออกมา ได้อืม อืมนั่นไง
นั่นแหละนี่นางไปเดินไปงานของเครื่องประดับใช่ไหม

นั่นแหละก็ใส่เสื้อคอลึกมาถึงขนาดนี้เลยทีเดียว
ก็เรียกได้ว่าสวยเซ็กซี่มาก

ก็ดูดีก็ดูดีเลยแหละ

ย้ำว่าอายุ แปดสิบเก้า แล้วยังฟิตปังหวังมีทายาทเพิ่ม
เข้าใจคนนินทาลูกเมียไม่ถูกกันนะฮะ
คือคนบันเทิงที่โลดแล่นวงการมานานยาวนานอย่างอาหลอง

ภูมิกับมือทองนี่นะครับท่านนี้นะฮะ
ซึ่งนอกจากผลงานในวงการที่แฟนๆคิดถึงแล้วนะครับ
ก็ยังมีเรื่องราวชีวิตคู่กับภรรยาสาวคุณเล็กพิมสุภักดิ์นะฮะ
ที่อายุห่างกันถึง สี่สิบห้า ปี
หลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่มา ห้า ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดนะฮะอาหลองเองก็ออกมาอัปเดตนะฮะ

บอกว่าสุขภาพอาเนี่ยไม่มีอะไร อาชอบทำงาน

ความจริงอาก็คือเลือดภาพยนตร์

ถ้าทำแล้วอดนอนมากอาก็เหนื่อยเหมือนกัน

ก็บอกไม่ใช่ปีหน้าเก้าสิบแล้วเว้ย
นี่แต่สุดท้ายอาก็บอกอายังทำงานได้อยู่นะฮะ

แต่ดูดีนะดูแข็งแรงนะ
ข่าวต่อไปค่ะแฉลึกแม่มณีค่ะ
ข่าวต่อไปทุกคนทุกคนต้องร่วมกันอ่าน ไม่ไม่ค่ะ

มันมีอีกเหรอ คนจะด่าผมอีก
แขลึกไม่มีอะไรอะ

เรื่องราวดีเครื่องสำอางเนี่ยที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องความสวยความงามกันบ้างนะ

ที่กำลังพยายามอยากจะฝึกแต่งหน้า

ก็เหมือนกับเหล่า เซเลปในทีวีนะคะ

อ้าวตายแล้วรู้สึกว่าทำไมมันไม่ค่อยปกปิดไม่
เหมือนกับเซเลปที่เขาแบบว่าแต่งๆกันเนาะแถมแบบไม่สบายผิวด้วยนะคะ
เอาอย่างนี้ค่ะวันนี้นะคะเราจะมีแป้งตัวเด็ดเนี่ย
มาเป็นตัวช่วยให้กับคุณสาวๆกันเลยนะฮะนี่เลยค่ะ
อันนี้ก็คือแป้งพัฟนวัตกรรมใหม่นะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นแป้งผิวเป๊ะ
ตบแล้วผิวใสตบแล้วเย็น เหงื่อก็จะยิ่งเวลาออกเนี่ยก็ยิ่งเย็นสบายผิวกันเลยทีเดียว
ก็เรียกว่าเป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นนะฮะที่มีเนื้อเนียนละเอียด
เน้นการปกปิดแล้วก็เก็บรูขุมขนพร้อมคุมมันแล้วก็กันแดดในตัวด้วยค่ะ
ทำให้ผิวนั้นไม่ถูกทำร้ายจากแสงแดด และก็มลภาวะที่อยู่เต็มท้องถนน
รวมทั้งแสงแดดจากเอ้ยโทษนะฮะรวมทั้งแสงจากหน้าจอมือถือเนี่ยแหละ อันตราย ฮะ
นวัตกรรมสุดพิเศษคืออะไรฮะ นวัตกรรมสุด อะไรฮะ สมุดเบลอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ต่อฮะต่อฮะจบยังไม่จบนะฮะคุณหนุ่มฮะคุณหนุ่มฮะ นวัตกรรมสุดพิเศษ ฮะนวัตกรรม ทำไมฮะ เหรอ นวัตกรรมผมคิดว่าคุณถามผม คุณจะถามที่ผมตอบไม่ได้ได้ไงเรา แล้วก็มีนวัตกรรมสุดพิเศษนะ
แล้วก็ซาคูคอมเพล็กซ์นะครับ

เวลาที่สาวไทยต้องตบแป้งตอนเหงื่อออกหรือว่าโดนน้ำ
จะช่วยคุณนั้นเย็นสบายผิวบางเบาไม่หนักหน้า
จนได้ชื่อว่าเป็นแป้งติดแอร์นะฮะ
หรับแป้งสีม่วงนี่ไงม่วงวาวแบบนี้นะฮะ
ทำให้เรียกติดปากว่าแป้งม่วง

เรามีห้าเฉดสีที่เหมาะกับทุกสีผิวมาให้เลือกกันนะครับ
เพียงเลือกให้ถูกเบอร์ก็หมดปัญหาหน้าลอยแน่นอน

ม่วงเข้มราคาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ตลาดตลับขนาดพกพาสีม่วงอ่อนเนี่ยแค่เจ็ดสิบเก้าบาท

นี่อีแอมช่องเจ็ดโทรมาเธอบอกซิจัดรายการอยู่อีแอมช่องเจ็ด

พี่มดอ่านข่าวของของน้องเขาอยู่ค่ะ
เอาสารไหนแอมไม่ไปถ่ายละครได้จบแล้วค่อยโทรมา

เชิญค่ะคุณแม่ อะคุณ

เฮ้ยคุณจะไปพูดอย่างนี้ทำไมเล่า

ฉันไม่ซวยสิฉันซวยมาตั้งนานแล้ว
พอแล้วพอแล้วเรื่อง ของฉันจบไปตั้งนานแล้วเอาอีกแล้ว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

ก็เธอเวลาเธอเล่นฉันล่ะเอาเล่นกลับเร็วๆ

ถึงแม้ว่าจะเป็นความคนรักสายเปย์เนี่ยนะ

ก็สองคนเนี่ยเขาก็วันเกิดนะเนาะ

พอไอ้นี่ สายเปย์

นี่ฉันบอกว่านะระหว่างระหว่างกำลังคุยเรื่องอเล็กสายเปย์นะ
แล้วมีเรื่องคลิปนะมันเลยปนกันไปหมดเลย

คลิปที่เป็นแบบว่า นางแม่มณีไปแบบว่าแอบถ่าย

เมื่อกี้พี่หนุ่ม โอ้ตายแล้ว
ล่าสุดอเล็กเนี่ยเขาก็เปิดเผยว่าทริปนี้บรรยากาศดีมากเลยนะฮะ
ก็เป็นทริปที่จริงในวงการนี้หลายคนมากเลยจะบอกให้

ผู้ชายที่ไปกับแม่มณี
เป็นทริปของขวัญวันเกิดของเขานะคะ
เราก็ขอเป็น คน วางแผนทั้งหมดเลยค่ะ หนุ่มเธอ รับผิดชอบนะฉันไม่เอาแล้วนะ
จริงแล้วเนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าป่าเขาจะจัดหนักอย่างเดียวนะ
เต้ยเองเนี่ยเขาก็เป็นคนแบบออกค่าใช้จ่ายให้ด้วย
เอ๊ะทำไมเปย์กันไปเปย์กันมาก็เป็นช่วยๆกันหน่อยแหละคะน่ารักดี
เรียกได้ว่าเป็นของขวัญนะคะในการจัดวันเกิดณครั้งนี้ให้นะคะ

เขาก็บอกว่าแหมมาด้วยกันแล้วนี่
มีภาพอย่างที่เราเห็นอันนี้นะก็เป็นภาพแบบว่าเหมือนจะเป็นทำพรีเวดดิ้ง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
เขาบอกเป็นภาพขอแต่งงานหรือบอกไม่ใช่มันจะมีอยู่อีกภาพหนึ่งอะ
ดูคล้ายเป็นขอแต่งงานแต่มันไม่ใช่ค่ะมันคือภาพถ่ายคู่กัน
คือเราตั้งกล้องอย่างนี้ค่ะเราก็ถ่ายคู่กัน
คู่นี้เขาก็หวานซึ้งกันจริงๆเลยเนาะเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ขอแต่งงานนะ

มีตายหนุ่มเธอไปพูดถึงเอาอีกแล้ว

หนูก็นึกว่าเอ๊ะอยู่ดีไปโยงเกาะเสม็ดเพื่อ ใช่

อีบ้าเกาะเสม็ดนั้นที่ดาราโดนถ่ายคลิปใช่ไหม

ก่อนนะผมมองผิดไม่ได้เหรอ เกาะเสม็ดบ้านเธอสิ
ผมไม่ได้ตั้งใจพอดีผมดูข่าวผมอยู่

เอางี้นะ

จริงนะมันมีการอยากเปิดมากเลยอีกสองตัวเนี่ย

ไม่ไม่ผมไม่อยากอะไรไม่ใช่เรื่องของผม เนี่ยเนี่ยทำเงี้ย
เรื่องนี้แล้วแกทำไมชอบแหยมออกมา

คนดู มดดำมดดำเป็นคนพูดหมด มดดำหรือหนุ่มพูดไป นี่ชนะ

เมื่อวานเนี่ยนะฉันก็ไม่ได้มาเนี่ยนะ

ฉันรู้เรื่องหมดเลยว่าใครเป็นใคร
เนี่ยตัวย่ง ตัวย่อ แล้วพี่ จะไม่รู้ได้ยังไง อันนี้
พี่มาเขียนถามอยู่อย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม

ที่ดิฉันพูดออกมาได้เพราะว่าอีกคนนี้มันพูด
ขอบคุณถูกประชาชนจะได้เข้าใจถูกต้องหนุ่ม
เพราะฉันก็ไม่เคยมีไลน์แม่มณีไม่เคยติดต่อกับแม่มณี
เข้าใจไหม คือจริงๆ เนี่ยนะต่อไปนี้นะมีแต่เขาจะมาขอซื้อ โฆษณา ฉันจะไม่ให้ ซื้อพอ พอพอพอไปหมดเวลาแล้วไป
สวัสดี ครับ พอ พอแล้วฉันจะทำไลฟ์นะเดี๋ยวฉันจะทำไลฟ์ยังยัง

เอาตอนที่เป็นแบบว่า ปิดโฆษณานะแล้วแล้วมีอะไรเกิดขึ้นนะ
ลานะ ไม่เอาคุณคุณทำแล้วกัน ลาทำไมอีกอะ ฉัน
และจริงๆเนี่ย พี่ไปเขียนนี้มันก็เห็นตัวบอกจริงนะแล้ว
กล้องที่นี่มันก็ชอบชอนชัย แล้วมันก็แบบว่ามีปัญหา
เดี๋ยวมันก็ซวย แล้วเดี๋ยวพอครั้งที่แล้วนะพี่เขียนแล้วมดดำก็อ่านชื่อเป็นไงโดนไปทีจำได้ไหม

คดีกูก็ไม่ใช่ค่ะขอโทษ
คดีฉันก็ไม่ได้น้อย หนุ่มเป็นคนพูด
ว่าดาราถูกแอบ ถ่ายคลิปแล้วก็ ถ่ายไวอาก้าจบสวัสดีฮะไป ไป สวัสดี ครับ นี่